คนอยากให้เพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยจับมือกันตั้งรัฐบาล
สองพักเนี่ยเขาเชื่อว่าเกินสองร้อยห้าสิบเสียงเกินครึ่งหนึ่งของสภาแน่

แลนด์สไลด์อยู่แล้วนี่ถ้าอย่างนั้น มีไหม

ผมคิดว่าตอนนี้ถ้าดูตามโพลนะเอาเอาแค่โพลอย่างเดียวก่อนเนาะ
แต่อันที่หนึ่งก็คือว่าโพลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสำนักไหนเนี่ย
ผมไม่เคยดูผลโพลเลยผมไปดูที่ข้างล่างสุดของก่อน
ว่า สองพัน คน สองพันห้าร้อย คน ความแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด
ใช้วิธีการโทรศัพท์ไปหาใครเราถึงจะได้เห็นว่าความความแม่นยำของโพล
และเราเช็คตลอดเวลาด้วยการที่เราลงพื้นที่ตลอดเวลา
เราไม่เคยเป็นนักรบห้องแอร์เราอยู่ใกล้ชิดประชาชนเราจะรู้สึกได้
ว่าที่เขาบอกว่าสงขลาโพลพิธามาแรงโพลก้าวไกลมาแรง
พอเราลงพื้นที่เนี่ยเราจะรู้สึกได้ด้วยตัวเองว่าเราเช็คได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราลงพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ
คือโพลที่ดีที่สุดของเราในความรู้สึกนะอันที่หนึ่งเนอะ
อันที่สองก็คือว่าเมื่อ มันมาในลักษณะแบบนั้นเนี่ย
มันก็จะต้องยิ่งเป็นจุดที่ดูซิว่าเราจะต้องทำงานตรงไหนมากขึ้น
ตรงไหนที่เราจะต้องเร่งเครื่องมากขึ้นอะไรมากขึ้น
แต่ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งในการคำนวณยุทธศาสตร์ในการเลือกตั้งใน สี่สิบห้า วันที่เหลือเพราะฉะนั้น
ซึ่งก้าวไกลกับเพื่อไทยจับมือกันตั้งรัฐบาลเนี่ย

แน่นอนผมคิดว่าอันนี้คือประโยชน์สูงสุดของประเทศไทย

ประโยชน์สูงสุดของประชาชนซึ่งรวมพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดที่ที่มีอยู่ณปัจจุบัน
ผมคิดว่าเป็นส่วนผสมที่กลมกล่อม
มีจุดต่างของพักที่ค่อนข้างจะชัดเจน
พักหนึ่งมีความ เชี่ยวชาญทางด้าน
พื้นที่นี้หรือวาระนี้ ครับ
ท่านเสรีพิสุทธิ์ก็มีความสามารถ

พรรคนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่งพรรคนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่งพรรคนี้อีกเรื่อง

ผมคิดว่าเราพูดกันเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจใหม่
เศรษฐกิจสร้างสรรค์ผมคิดว่าเราไม่เป็นสองรองใคร
เศรษฐกิจเรื่องของดิจิทัลเราไม่เป็นสองรองใคร
เรื่องการต่อสู้เพื่อพี่น้องแรงงานเราเป็นพรรคเดียวที่มีปีกแรงงาน

เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจอะไรใหม่ก็เป็นจุดเด่นของพรรคก้าวไกล
ที่ถ้าได้จับมือกับพักเพื่อไทยตามคำถามเป๊ะเนี่ย
ผมก็คิดว่าเราจะเป็นช้อนกับซ่อมที่สามารถผลักประเทศไทยออกจาก
สิ่งที่เป็นทศวรรษที่สูญหายในช่วง แปด ปีที่ผ่านมา
แล้วก็เป็นการปิดประตูฆ่าพระเด็จการไปในตัว
ผ่านผ่านบัตรเลือกตั้งบัตรเลือกตั้งมีพลังมากกว่าลูกปืน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง